ตลาดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดเช่นเคยบอกเลยว่าวันนี้มีราคาปรับเปลี่ยนด้วยนะจ๊ะ
ไปดูกันที่ราคาของผลไม้กันก่อนเนาะ
แตงโมจินตลาค่ะอยู่ที่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
มะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะคะ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ส้มโชกุลค่ะ สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เงาะโรงเรียนนะคะสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
มาดูราคาของเนื้อสัตว์หน่อยวันนี้มีการปรับเปลี่ยนเลยล่ะค่ะ
หมูเนื้อแดงนะคะปรับขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ก็ขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนเนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทเท่าเดิมนะคะ
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ยังคงสี่บาทต่อฟองเหมือนเคยค่ะ
วันนี้ก็มีราคาของหมูเนื้อแดงกับสะโพกไก่ที่ปรับราคาขึ้นมานะคะ
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ราคาจะยังคงเดิมหรือมีการปรับเปลี่ยนยังไง
เดี๋ยวมาอัปเดตกันในช่วงตลอดตลาดเหมือนเดิมค่ะ